พระไก่
คุณผู้ชมอาการเป็นแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
นี่ค่ะนี่คือตอนที่เขาพาไปศึกนะคะ

คลั่งอารวาสร้องตะโกนลั่นวัดเลย
ตะโกนร้องทั้งคืนแล้วถือปืนอัดลมเดินไปรอบวัด
ชาวบ้านก็ภาวะไม่กล้าออกมาใส่บาทค่ะ
ตำรวจสพบ้านดุงก็ไปตรวจสอบค่ะ
ตอนไปก็เจอสภาพนี้เลยคือไม่รู้ว่าหลอนอะไร
น้อยยิ้มใหญ่พูดคนเดียวแล้วถามหาปืนตัวเองด้วย

ก็ไม่มีปัญหานะคะตอนศึกนี่ก็ยอมศึก
แต่โดยดีดูบรรยากาศตอนสึกกันหน่อยค่ะนะคะยังไม่ทันจะได้สึกเลยค่ะ จะใส่กางเกงยีนแล้ว นี่ถือกางเกงยีนมาจะสึกนะคะเขาบอกยังไม่
ทันจะทำพิธีก็จะใส่กางเกงยีนตำรวจต้องทักเดี๋ยวเดี๋ยวยกขันหมาก

พอตำรวจท้วงแบบนี้พระไก่ก็ไม่พอใจ

เนี่ยค่ะคือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ตำรวจเห็นท่าไม่ดีก็เลยต้องจับใส่กุญแจมือค่ะ
กลัวว่าเดี๋ยวเกิดคลั่งอารวาสทำร้ายกันขึ้นมานะคะ
ตอนจับก็ยังโวยวายนะคะว่าทำผิดอะไร
แล้วก็โวยวายสลับกับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เอางี้ละกันอาการเป็นแบบนี้นะคะตำรวจก็เลยต้องไป
พาไปที่สพบ้านดุงไปตรวจหาสิ่งเสพติด

เพราะฉะนั้นเขาเชื่อว่าอาจจะมีอาการหลอนจิตเวท
ที่เคยเสพยามาก็เลยทำให้เกิดอาการแบบนี้เนี่ยค่ะ

คืออารมณ์สลับสับเปลี่ยนกันไป
แม่บอกว่าพาลูกไปบวชที่โคราชได้หนึ่งพรรษาเอ่อ
ก่อนกลับมาเยี่ยมเจ้าอาวาสที่วัด
แต่ว่า พอ เนี่ยค่ะมาส่งเสียงดัง

เดี๋ยวจะนำตัวไปรักษาอาการจิตเวทต่อไปค่ะ

เพราะเขาไม่สบายใจนะคะ